เหมือนร้านนี้เหมือนกันคุณผู้ชมดิฉันจะพาไปไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ แล้ว
จะมาเดินไปต่อคิวรอสั่งอาหารให้มันเสียเวลาทำไม
ถ้าเกิดว่ารถขายอาหารเนี่ยมันสามารถเดินทางมาหาเราได้
สบายขนาดนี้ไปสิคะรออะไร
ไปที่โรงเรียนปริ้นรอแยวิทยาลัยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
งงใช่ไหมว่าทำไมถึงพาไปที่โรงเรียน
เพราะว่าหน้าโรงเรียนนี้เขามีร้านก๋วยเตี๋ยวขายไงคุณ
ร้านที่ดิฉันบอกก็คือเราไม่ต้องเดินทางไปถึงที่ร้านเลย
เพราะว่าเขาจะมาเสิร์ฟความอร่อยถึงที่ถึงโรงเรียนแบบนี้
แล้วคุณเห็นไหมเนี่ยเขามีรถแบบขับขายไปเรื่อยตระเวนขายไปด้วยนะคะ
แต่ร้านนี้เขาเป็นร้านแบบรถจักรยานพ่วงข้าง
ซึ่งแถวหน้าโรงเรียนเนี่ยคุณจำได้ไหมมีอีกร้านหนึ่งที่เป็นฟู้ดทัก
อาหารญี่ปุ่น ถูกต้องอาหารญี่ปุ่นราคาย่อมเยาว์
ร้านนี้เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวค่ะแต่ว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยววังสิงคำ
เตี๋ยวไก่ตุ๋น เป็นรสเล็กแบบนี้แต่ว่าเมนูเขาเนี่ยไม่เล็กนะคะ
เมนูเขายิ่งใหญ่เมนูเขาอร่อยมากไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเส้นใหญ่
เส้นหมี่ไก่ตุ๋นหมูตุ๋นสารพัดเมนูแม้แต่ซุปเปอร์ทีนไข่ก็มี
ก็คือขาไก่นั่นแหละ ถูกต้องค่ะมาดูเรื่องของรสชาติกันบ้าง
อย่างที่บอกว่ารสชาติไม่เล็กเพราะว่าโอ้โหคุณเด็ดดวงแน่นอน
ดูจากลูกค้าเนี่ยน้องหนูนะคะมีทั้งผู้ปกครองเด็กนักเรียนคุณครู
มาต่อแถวซื้อกันเรียกได้ว่าร้านนี้เป็นขวัญใจของเด็กแถวนั้นเขาเลยล่ะค่ะ
เจ้าของร้านนะคะชื่อว่าคุณเกียรติศักดิ์แสงสว่างอายุยี่สิบสี่ปีค่ะ
เจ้าของร้านเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวแบบรถพ่วงแบบนี้นะ
เพราะว่าไม่อยากเปิดร้านแบบอยู่กับที่ไงคุณต้องรอให้ลูกค้าเนี่ยเดินทางมาหาถูกไหม
แต่ถ้าเกิดว่าเปิดร้านอยู่กับที่แล้วทำเลขายมันไม่ดี
คุณลองคิดดูสิ ขายไม่ได้นะวันขายได้น้อยนะไม่คุ้มนะค่าเช่าทงเช่าที่อีกอะ
สิ่ง สำคัญของการขายอาหารนะไม่ใช่แค่อร่อยอย่างเดียว ทำเล ต้องดีด้วยถูกไหม ถูกต้อง ทำเล
สำคัญ มากนะคะ ก็เลยปิ้งไอเดียเอาล่ะใช้รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง ค่ะ จริงๆ

ไม่ต้องเสียค่าเช่าที่ไม่ต้องรอลูกค้ามาหาไปหาลูกค้าถึงที่วันหนึ่งไปเลย สามสี่ ที่

ขายกินอร่อยกลับบ้านนอนอิ่มสบาย
เจอคุณพี่เขาแบบนี้ก็ลองไปอุดหนุนกันดูนะครับ
เรียกน้องเขาว่าคุณพี่ ก็

คนกันเองเราลดกันได้เรื่องของอายุเนี่ย
ใช่ไหมเวลาคนถามอายุเท่าไหร่

ต่อรองอายุหรือขายของคะคุณ

ฝากไว้ธนาคาร อายุที่เหลืออยู่ยี่สิบ

คุณฝากธนาคารไว้ก่อนเดี๋ยวมาเอา